สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
วันนี้นะคะฉันพามาไขข้อสงสัยว่าทำไมแดดในฤดูหนาวเนี่ยถึงร้อนจนแสบผิวค่ะ
คุณผู้ชมฤดูหนาวเนี่ยนะคะความชื้นต่ำค่ะเทียบกับฤดูร้อนที่จะมีความชื้นสูง
ความชื้นต่ำในฤดูหนาวแบบนี้ค่ะทำให้แสงแดดเนี่ยส่องลงมากระทบผิว
ไม่มีที่กั้นไม่มีอะไรเลยนะคะไม่ได้ผ่านความชื้นกรองแสงใดทั้งสิ้น
ลงมากระทบผิวแบบเต็มเต็มเลยค่ะซึ่งในระยะนี้นะคะ
อุณหภูมิประเทศไทยของเราเริ่มสูงขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมกางร่ม
ทาครีมกันแดดกันด้วยค่ะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ยังคงมีอากาศหนาวกับมีหมอกในตอนเช้ายอดดอยหนาวจัดค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสี่ องศาค่ะ ภาคกลางและภาคตะวันออกในช่วงค่ำถึงเช้า
จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกอุณหภูมิ สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศา
แต่กลางวันกลับมาร้อนนะคะภาคใต้สองฝั่งมีฝนน้อยประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิไม่ร้อนมาก ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม องศา
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ำถึงเช้ามีอากาศเย็นกับมีหมอก
บางพื้นที่แต่กลางวันอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ
อุณหภูมิอยู่ที่ สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ
ทาครีมกันแดดกันด้วยคุณผู้ชมวันนี้พาไปที่ดินแดนแพนด้าค่ะ
ประเทศจีนปกติแล้วนะคะเวลาเราเห็นแพนด้าก็จะมีสีดำสลับขาว
ใช่ไหมคะตรงตาเนี่ยก็จะดำๆเลยล่าสุดค่ะกล้องอินฟราเรดนะคะ
ที่เจ้าหน้าที่แอบติดไปในอุทยานแห่งชาติประเทศจีนมณฑลเสฉวนค่ะ
จับภาพน้องแพนด้าแบบนี้ตรงกลางไม่มีสีดำแล้ว
คุณผู้ชมเป็นน้องแพนด้าเผือกนะคะซึ่งแพนด้าเผือกเนี่ยคุณผู้ชมเกิดจาก
พันธุกรรมนะคะที่ผิดปกติทำให้เม็ดสีเมลานินของน้องแพนด้านี่เลย
น้องแพนด้าตัวนี้มีเม็ดสีเมลานินผิดปกติค่ะทำให้เป็นแพนด้าเผือก
ซึ่งแพนด้าเผือกนอกจากมีตัวสีขาวแล้วเนี่ยตาก็ยังเป็นสีแดงด้วยค่ะคุณผู้ชม
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ